ค่ะค่ะอ่า

พี่หมิวเดินหน้าพี่หมิวเดินหน้าขึ้นหน่อยค่ะ

พี่เนาะ ดีนี้เนาะ ค่ะ

ก็บทท้าทายนะ
แล้วจริงๆบทนี้มันก็เรื่องนี้เคยทำมาสองครั้งแล้วใช่ไหมคะ

แต่ว่าได้เห็นของพี่นกสินใจที่ที่เล่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ

ก็เป็นบทประพันธ์ที่คือจะว่า คือคือมันกระแทกใจคนอะยิ่ง
ยิ่งคนเป็นแม่นะแล้วก็มีลูกแล้วโดนกระทำขนาดนั้น
แล้วถึงทำให้ให้ตัวละครตัวนี้ต้องไปแก้แค้นแล้วก็ฆ่าโดยที่ทำเอง
โดยที่ไม่ให้กฎหมายจัดการอะไรเนี่ยค่ะ
ก็พยายามที่จะเข้าใจในตัวละครนั้นนะว่าว่าน่าจะมีความกดดันนะคะ
แล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันท้าทายอะไม่เคยเล่น
เคยเล่นฆ่ามาหลายคนแล้ว แต่ว่ายังไม่ไม่เคยมันฆ่าแบบว่ามีวิธีฆ่าที่หลากหลาย
แล้วก็เหมือนกับถ้าถ้าในเรื่องของการแสดงนะไม่ได้หมายถึงว่า
พูดแล้วการฆ่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้ไม่ปกติ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงที่มันท้าทายกับตัวเองในในช่วงอายุแบบนี้ด้วยอะค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นบทที่ดีมากค่ะ
ก็คือตอนแรกเลยไม่แน่ใจไงว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็มันโอกาสมันมาแล้วบทดีๆที่มันน่าท้าทายกับชีวิตการแสดงของเราอะ
ถ้าเราปล่อยไปนี่มันกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะคือก็ต้องลองลองลองสุดตัวก็พยายาม
ค่ะ ใช่ ด้วยความเป็นแม่จะอินเป็นพิเศษ
ใช่ตอนซ้อมก็เหมือนกันนะที่ที่ได้ไปเจอกับน้องเซียนเซียนน่ะนะคะ
วันนั้นพอเล่นแต่ละฉากมันก็มาจึ๊ดๆน่ะ
แต่ว่า ก็ต้องก็ต้องตามตามบทตาม character อีกทีหนึ่งนะคะ

เพราะว่าก็เตรียมตัวแค่เรื่องของของการการรับผิดชอบเรื่องบท
แต่ว่าในหน้างานเราก็ต้องเป็นไปตามที่ที่ผู้กำกับกำหนดนะคะว่าว่าจะเป็นยังไง
ค่อนข้างออกจิกๆนิดนึงเรา ติดกลัวจะติดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่จ

คือคือแต่ตอน fitting สนุกนะได้เป็นตัวนั้นตัวนี้นะคะ
ตอนที่จะไปฆ่าเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยน character ไปตั้งหลายตัวแน่
แล้วก็มีการปลอมตัวมีการแปลงโฉมต่างๆนานาแล้ว
แล้วฝ่ายทุกฝ่ายที่เขาเตรียมกันมาอลังการมาก
เราไม่พูดถึงรายละเอียดดีกว่าดูตอนจริงๆจะสนุกกว่า
ก็เต็มที่มากที่จะให้เราแปลงโฉมให้คนร้ายจำเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ก็รู้สึกสนุกแล้วกับกับวันแรก ๆ ที่ได้ไปทำงาน
อย่างพี่หมิวเองเตรียมรับมือเลยไหมคะว่าแบบมันต้องมีแบบกระแสเปรียบเทียบกับเวอร์ชันที่แล้วแน่นอน
อ๋อ ก็ขอขอขอ

คือว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชันนี้
คือรุ่นพี่นกนั้นก็ครูบาอาจารย์อะเราเอาไว้เคารพนับถือนะเอาไว้บูชา
แล้วก็พี่นกบอกว่าวันนั้นให้พี่นกแบบเป่าขม่อมให้อะไรอย่างเงี้ย
พี่นกบอกโอ๊ยทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่นกก็ให้กำลังใจดีนะคะ
แล้วก็บอกพี่นกอย่าบอกว่าอย่าไปดูของพี่นกนะเริ่มที่งานของตัวเราเองนะคะ
แต่จริงๆแอบดูอยู่แล้วคือเมื่อก่อนดูอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ก็คือจะดูตั้งแต่บทแล้วก็จากปัจจุบันไปอะ
ก็คือเราก็ต้องต้องต้องอยู่กับบทอันปัจจุบันนี้ในในในในพศนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะมีลูกสาว

ต่างกันมากเลยอะชีวิตลูกสาวตอนรู้สึกเขาจะนุ่มนิ่มกว่าน่ารักนะคะ แต่
แต่พอเป็นลูกสาวแล้วไปเจอเหตุการณ์นี้
ในในเรื่องนี้โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยอะ
เพราะว่าจริงๆเรื่องราวแบบนี้มันยังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะ
เรื่องการข่มขืนการถูกทารุณอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดขึ้นเกือบจะอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วพอมาตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า
ความรู้สึกของของคนที่เขาถูกกระทำขนาดนั้นเป็นยังไงอะ
เราก็ต้องตีความตามบทนะเราก็ต้องเอ๊ะเขา
เรารู้สึกได้แต่คนที่เขาเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆ

ค่ะ คิดว่าเรื่องนี้ก็คงให้อะไรกับสังคมในยุคโซเชียลแบบนี้ ใช่ก็
อาจจะทำให้ขนาดเราอ่านบทอย่างนี้บางทีไปไหนมาไหน
ต้องระวังตัวนะทุกคนก็ต้องอยู่ในความไม่ประมาทด้วยนะ
โดยตัวละครตัวนี้เขาไปอยู่ในที่ที่มันแบบว่าซุ่มเสี่ยงอะ
กับการที่โดนโดนเรื่องราวอย่างนี้ด้วยอะเหตุการณ์ที่อ่านนะคะ
เขาก็ใช้ชีวิตที่เสี่ยงแล้วก็ไม่มีทางเลือกอะ ก็เลยก็เลยก็เลยต้อง
แต่ถ้าเกิดไม่เกิดเรื่องตรงนี้มันก็จะไม่มีความเข้มข้นแล้วก็ความเป็นดราม่าสนุกของการเป็นละครนะคะ
แต่มันก็เอามาจากเรื่องจริงแหละที่มันโหดร้ายอะ อืม จริงๆพี่หมิวหนักใจตรงไหนบ้างไหมครับเพราะดูจากบทท่าทางจะเหนื่อยตั้งแต่ต้นเรื่อง อืม
ก็ทำให้แข็งแรงให้พร้อมเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นพยายามเป็นแบบผ้าขาวอะ
เขาใส่อะไรก็ทำไปตามที่ที่เขากำหนดมานะคะค่ะ ถามเรื่องข่าวเขาเนาะ
เอาที่พี่หมิวสบายใจ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะก็ก็ตรงนี้ก็ก็จบไปแล้วนะคะ

ไม่อยากจะพูดแบบนั้นเพราะเราต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วเราต้องดูแลลูก

อือฮึนะคะแค่นี้ อย่างตอนที่เป็น ข่าวคนเยอะๆนี่แบบกระทบกับพี่หมิวไหมคะที่ตกเป็นข่าวแล้วค่ะ
นั้นเนาะไม่ไม่ไม่ได้ก็ทำงานแล้วก็อยู่กับครอบครัวซะส่วนมากอะค่ะ
ขออนุญาตนะแค่นี้เนาะอันนี้ก็เต็มเต็มเหนียว
แสดงว่าอย่างนี้พี่หมิวก็จะกลับมารับ ก็ ทำงานมากขึ้น
เหมือนเดิมนี่พี่ก็รอมาสองปีนะ พี่ก็แบบว่ารอทำงานอยู่เรื่อยๆ
ก็มาทำงานแบ่งเวลาแบ่งเวลา
สนใจจะทำเป็นผู้จัดไหมครับ โอ้ยังยังยัง

อ๋อโอเคมากค่ะโอเค

โปรดติดตามตอนต่อไป
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง